มาแล้วสองวันนะคะสำหรับการเริ่มใช้เงินจากชิมช็อปใช้นะคะ
คำว่าใช้เงินจากแอปเป๋าตัง ส่วนผู้ประกอบการโรงแรมร้านค้าจะต้องใช้แอปถุงเงิน ค่ะ
เขาบอกว่ามีปัญหาทั้งสองแอปเลยนะคะเอามาดูทางฝากฝั่งของเป๋าตังกันก่อนละกันนะคะ
มีการโพสต์ระบายความอึดอัดใจสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนทะเบียนเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
แต่จะไปใช้เนี่ยค่ะมารีวิวใช้แอปวันแรกกินอาหารถึงขั้นต้องจ่ายเอง
และนี่ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าหลังจากที่พยายามจะจ่ายเงินมันก็จะขึ้นว่า
แอปมีปัญหาอินเตอร์เน็ตล่มสรุปสุดท้ายหลายคนต้องควักเงินจ่ายเอง
นอกจากนี้ผู้ประกอบการที่จะต้องใช้แอปถุงเงินเขาก็บอกว่าระบบของทางธนาคารกรุงไทยล่ม
ก็มีไม่สามารถรับชำระเงินผ่านแอปนี้ได้
ทำให้ผู้รับสิทธิ์หลายรายก็ต้องแก้ปัญหา
ด้วยการจ่ายเงินสดตัวเองด้วยตัวเอง
อกจากนี้ผู้รับสิทธิ์อีกจำนวนมาก
ไม่สามารถสแกนใบหน้ายืนยันตัวตัวตนกับแอปพลิเคชันเป๋าตังได้
เรื่องนี้ไปถามผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานระบบของทั้งสองแอปพลิเคชันนะคะ
นายพยงศรีวณิชเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่
ธนาคารกรุงไทยระบุว่าปัญหาเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนเนี่ย
ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริง
และตอนนี้ก็เริ่มได้รับรายงานมาเรื่อย
เพราะว่ามันผ่านไปสองวันก็เกิดปัญหาขึ้นมา
มีคนพูดถึงปัญหานี้กันเยอะ
บอกว่าสาเหตุมาจากใบหน้าที่แสดงในแอปพลิเคชันนะ
ไม่ตรงหรือไม่ใกล้เคียงกับภาพในบัตรประชาชน
เพราะว่าเขาอิงบัตรประชาชนเป็นหลัก
คือต้องทำหน้าให้เหมือนกับในบัตรประชาชน

บางคนในภาพเนี่ยขออภัยนะคะในบัตรประชาชนเป็นผู้ชาย
แต่ตอนสแกนหน้าเป็นผู้หญิงอย่างนี้

หมายถึงแบบบางคนแบบตอนนั้นยังเป็นนุ่มอยู่

อันนี้ก็ทำให้การยืนยันตัวตนมันไม่สำเร็จ
หรือบางคนสแกนตอนหน้าสด

ก่อนสแกนหน้าตื่นมาแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วก่อน
ก่อนเขียนคิ้วดูบัตรประชาชนก่อนว่าเขียนคิ้วแบบไหน

เอาอย่างไรก็ตามผู้รับสิทธิ์สามารถไปยืนยันตัวตนได้
ถ้าสมมุติว่าแอปพลิเคชันมันยืนยันตัวตนไม่ผ่าน

ล่าสุดมีประมาณ ห้าพัน คนแล้วที่ไปดำเนินการยืนยันตัวตนที่ธนาคารง่ายที่สุดเลย
ถ้ามันไม่ได้จริงเดินไปหาแบงค์เลย

ใช่ค่ะบางคนบอกว่าจะโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้
เหลือเกินไม่ไหวอะ เร็วกว่า เดินไปธนาคารเร็วกว่า
แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นเบรกเนี่ยนะคะกว่าที่จะลงทะเบียนได้คุณต้องดูแลสุขภาพดี
นะเหมือนที่จะพาไปดูเนี่ยมีคนมารีวิว

แล้วก็การที่จะลงทะเบียนให้ตัวเองเป็นหนึ่งในล้านของแต่ละวันมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ นะเพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเข้ามารีวิวว่ากว่าจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหน้าจอเนี่ยนะคะ
ตาเป็นหมีแพนด้าอดหลับอดนอน
แล้วเขาก็มาโพสต์ในเฟซบุ๊กอะคุณ
เขาบอกว่าตาดำหนักมากกลายเป็นหมีแพนด้าไปซะแล้ว
ภาพนี้คุณผู้ชมคะถูกเผยแพร่ผ่านผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
แล้วก็ระบุข้อความว่ากว่าจะเป็นหนึ่งในล้านได้เนี่ยจอบหมดคืน
จอบแปลว่าแอบดูทั้งคืนจ้องดูทั้งคืน
จ้องทั้งคืนอย่างนี้จนตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณ
ต้องซื้อวิตามินซีสองร้อยห้าสิบบาทซื้อวิตามินซี
ซื้อครีมถุงใต้ตาอีกสองร้อยห้าสิบค่ะ
อาหารเสริมรักษาขอบตาดำอีกสองร้อยห้าสิบค่ะ
เข้าคอร์สรักษาขอบตาดำอีกสองร้อยห้าสิบ
รวมแล้ว หนึ่งพัน บาทพอดีเลยครับลุงตู่

จากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะแน่นอนค่ะ
ชาวเน็ตต่างก็มากดไลค์มาแชร์ต่อมาแสดงความคิดเห็น
ไหนบอกแพนด้าตายไปแล้วโถพ่อหนุ่ม
กว่าจะได้มาสาหัสเลย ขอบตาดำเออ
ซ้ำไปซื้อครีมบำรุงจนหมดไม่พอไปเที่ยวอีก
บางคนมาแซวบอกว่าทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ย
กดจนนิ้วล็อกแล้วยังไม่มีสิทธิ์เลย

ยังมีเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ใครมีประสบการณ์อะไรแชร์กันเข้ามาได้ ค่ะ ค่ะ

ถ้าได้รับปัญหามากแล้วแก้ทันเพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้ไปแค่สองวัน

เขาจะได้ปรับปรุงระบบแล้วเราก็จะได้ใช้ได้สะดวกขึ้น ค่ะ